ถึงแม้ว่าจะเป็นเช้าที่สดใส แต่ก็มีเรื่องน่าเห็นใจพ่อ

ลงจากรถมาโอ้โหขึ้นรถ

ชึ่ง เฮ้ยทำไมมันเงียบ สตาร์ทไม่ติดอะ เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกระโปรงหน้าก่อนมันเกิดอะไรขึ้น
เปิด เปิดกระโปรงหน้ารถปุ๊บแบตหายคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เอากันแบบนี้แล้วนะคะ
ขโมยแบตรถยนต์รถกระบะที่เอาไว้ขนเฉาก๊วยเนี่ยอืม
ตำรวจสภศรีราชาจังหวัดชนบุรีเขาได้รับแจ้งมาค่ะว่ามีคนร้ายคนนึง
ลักลอบขโมยแบตเตอรี่ในรถกระบะที่บริเวณร้านขายส่งเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง
ถนนสายเก้ากิโลหน้าหมู่บ้านวิวไม้ตำรวจเขาก็รีบไปตรวจสอบให้
นายเกวลังธัญเจริญค่ะพาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบรถกระบะเลย
มันจอดอยู่หน้าร้าน บอกว่าเนี่ยแบตเตอรี่หน้ารถเนี่ยมันหายไปถูกขโมยไปขับรถไปไหนไม่ได้ส่งเฉาก๊วยไม่ได้เลย
นายเกวลังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาลงมาที่รถ จังหวะสตาร์ทเครื่องเตรียมตัวเลยจะไปส่งเฉาก๊วย
อ้าวรถสตาร์ทไม่ติด เปิดฝากระโปรงเท่านั้นล่ะค่ะถึงบางอ้อเลย แบตหายขนาดนี้สตาร์ทยังไงให้ติดล่ะคะ ครับ
แล้วพอตรวจเช็คดีๆเขาบอกว่าที่กระจังหน้าเนี่ยนะมันมีร่องรอยของการใช้อุปกรณ์เกี่ยวสายสลิงตัวเปิดล็อกฝากระโปรงหน้ารถแล้วก็ขโมยแบตเตอรี่ไป
เขาบอกว่าคนร้ายต้องมีความรู้ด้านช่างค่ะ เพราะว่าคนทั่วไปอะไม่สามารถเปิดฝากระโปรงหน้าได้ง่ายๆ ปกติฝากระโปรงหน้าเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่เปิดอยู่ข้างในรถ

คุณมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับช่างซ่อมอะไรอย่างนี้รู้ว่ากลไกแต่ละจุดมันอยู่ตรงไหนมันงัดตรงไหนได้มันแงะตรงไหนได้เนี่ยคุณก็จะเปิดได้
คะ วันวันทำแต่งานหน้าแบบหัวหกก้นขวิดอย่างเงี้ย เขาบอกว่าตอนนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภศรีราชาละ ขายของทุกวัน
หวังใจว่าขอให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วเถอะ อืม